ทบุรีผู้ชายสามคนเนี่ยขึ้นเขาไป เดินตามช้างป่าไปกะจะไปหาของป่า ครับ
ปรากฏว่าไม่ได้เจอแค่ช้าง เจอหมี หมีตัวเบ้อเร่อคุณผู้ชมสามตัว เข้ามาทำร้าย เอาเจออะไร โอ้โห สามเลยเหรอ
แล้วพี่อุทัยโดนตะปบเข้าหน้าปากฉีกหูฉีกโทษนะลูกตาขวาหลุดออกมา เฮ้ย
เพื่อนสองคนหนีไปได้ครับแต่หนีไปไม่ได้หนีไปอย่างเดียวนะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาให้การช่วยเหลือครับ
ข่าวนี้ไม่เห็นหมีนะคุณผู้ชมฮะเห็นแต่คนเจ็บครับ เออมันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้วเหรอ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
เนี่ยต้องถางป่าเนี่ยถางต้นไม้แบบนี้เพื่อจะเข้าไปช่วยในอุทัยครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หน่วยพิทักษ์ป่าอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีด้วยนะ
แล้วก็มีหลายหน่วยงานเลยแหละไปช่วยพี่อุทัยอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านตำบลฉมันครับ
หลังจากที่พี่อุทัยกับเพื่อนเข้าไปหาของป่าบนเขาครับแล้วโดนหมีทำร้าย
ต้องพาพี่อุทัยลงมาที่ฐานป่าไม้หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านทุ่งเพลครับ

ต้องโอ้โหเดินผ่านอ่างเก็บน้ำทุ่งเพลนะไปตามแนวสันเขาระยะทางสัก หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะคุณผู้ชม
เดินไปแบบนี้ แล้วถ้าเงยหน้าไปนะฟ้าก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกตลอดเลย
แล้วยังต้องระวังช้างป่ากับหมีป่าด้วยไม่รู้มันจะหวนกลับมาทำร้ายทั้งคณะนี้หรือเปล่า
ชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่ก็ไปถึงจุดที่พี่อุทัยแกบาดเจ็บ
โอ้โห ต้องถ่ายไว้ไกลนะคือถ้าถ่ายซูมใกล้เข้าไปเนี่ย
จะเห็นรอยเขี้ยวและเล็บของสัตว์ใหญ่ก็คือหมีป่าเนี่ยตะปบใบหน้าพี่อุทัยแก
ลูกตาขวาหลุดออกมา จมูกกับปากฉีกขาดครับเป็นแผลชะกันอะ
ต้องนำตัวพี่อุทัยใส่เปรย์สนามแบบนี้แล้วก็ลัดลัดเลาะลัดเลาะลงเขามาอีกห้าชั่วโมงครับ
มันเป็นป่าค่อนข้างทึบเลยนะเนี่ย รกทึบเลยพี่เบิร์ต
พอลงมาถึงด้านล่างก็พาพี่แกส่งโรงพยาบาลมะขามไปครับ
แต่ยังพอหายห่วงได้หน่อยพี่อุทัยแกยังมีสติถามอะไรก็ยังตอบโต้ได้
เล่าให้ฟังว่าผมกับเพื่อนรวมสามคนเนี่ยตามช้างป่าขึ้นไปบนเขาครับ
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอหมีใหญ่สามตัวตรงเข้ามารุมทำร้ายพี่อุทัยเขา
เพื่อนอีกสองคนวิ่งหนีทันลงไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเขาไว้ได้ครับ
โอ้ยคุณผู้ชมฮะเห็นไกลเห็นเลือดเพียบเลยอะ
ล่าสุดพี่อุทัยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
แล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับขอให้พี่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ
เขาบอกว่าเจอหมีให้แกล้งตายแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคุยกับหมอล็อตนะ
หมอล็อตเขาบอกว่าเจอหมีแล้วแกล้งตายอาจจะทำให้ตายจริงเจอหมีแล้วต้องหนี
คือถ้าสมมุติเกิดว่าด้วยความที่ประสาทจมูกของหมีมันดีมากนะ
ในเขตร้อนชื้นแบบนี้มันจะได้กลิ่นคนไง
ดังนั้นถ้าเกิดมันจวนตัวจริงแล้วเกิดจะต้องสู้กับมัน

ใช่อีกอย่างที่ต้องระวังคือเล็บมันคมแล้วก็แข็งแรงมาก
อย่าลืมนะไม่ใช่เจอหมีแกล้งตายอาจตายจริงนะคะต้องหนีนะ